พูดถึงถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวและสถานที่ไหนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ

อีกหนึ่งปัญหาที่เราต้องตระหนักถึงก็คือปัญหาขยะ

ใช่แล้วทางททเขาก็เล็งเห็นถึงเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นเลย
ก็เลยมีการปลูกจิตสำนึกค่ะให้เยาวชนรักในสิ่งแวดล้อมด้วยกัน
พาไปเก็บขยะตามแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะให้มันน้อยลงด้วย
โดยมีการเริ่มนำร่องที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
น้องนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดี
จังหวัดราชบุรีกว่า หนึ่งร้อย คน
ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเก็บขยะบริเวณโรงเรียนและแหล่งท่องเที่ยว
ที่สวนสาธารณะจักรีอนุสรสถาน
เป็นหนึ่งในกิจกรรมตามนโยบายการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ในโครงการสร้างองค์ความรู้การจัดการปัญหาขยะในแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อส่งเสริมการปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม
ให้กลุ่มเยาวชนช่วยการรักษาความสะอาด
โดยกิจกรรมนี้ยังเป็นต้นแบบเรื่องการลดปริมาณขยะในแหล่งท่องเที่ยว
ให้กับศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวอีก แปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศค่ะ สิ่งที่เราทำเนี่ยเพราะทุกคนที่เข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวเราต้องเข้าใจดีว่าทุกคนจิตสำนึกไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะไปทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมนะคะเสียหายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าขึ้นมาว่าเอ๊ะเราควรจะหันกลับมามองว่าเราไปสร้างอะไรให้กับแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่ท่านเห็นเลยก็คือเรื่องของขยะนะคะท่านเห็น
เป็นปัจจัยหลักเลยเป็นปัญหาของระดับชาติเลยขนาดนี้
เรื่องขยะในแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ
ท่านก็เลยมอบนโยบายลงมาให้กับด้านบริหาร
ในการดูแลในเรื่องของการจัดการเรื่องขยะให้เรียบร้อย
นอกจากนี้ ททท.ยังได้จัดการประชุมแผนตลาดการท่องเที่ยว

เพื่อใช้เป็นกรอบการปฏิบัติงานให้เป็นทิศทางเดียวกัน
ในการทำการตลาดในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งระบบ
โดยมีคณะกรรมการผู้บริหาร
ผู้อำนวยการสำนักงานทททในทุกภูมิภาคทั่วโลก
เข้าร่วมประชุมจัดทำแผนด้วย
สำหรับแนวทางการทำงานของทททในปี สองพันห้าร้อย

ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์พัฒนาชาติ ยี่สิบ ปี

สร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจนำรายได้สู่ชุมชน
และให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงท่องเที่ยวอาเซียน
โดยอาศัยช่องทางท่องเที่ยวแนวชายแดน
ที่จะต้องทำในปีหกหนึ่งนะครับเรื่องที่จะต้องทำเลย
อย่างตัวอย่างเช่นทำยังไงให้คนไทยเที่ยวในประเทศมากขึ้น
การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นจะต้องเป็นการเที่ยวที่ลงไปถึงระดับ

กระตุ้นให้เศรษฐกิจฐานรากได้รับผลดี
ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
นั้นเราก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชน

แต่เป็นการท่องเที่ยวแบบการมีส่วนรับผิดชอบนะครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยการทำงานร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเอง
ก็เป็นหนึ่งในมาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญนะครับ
หรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบท้อง ชายแดนนะครับ
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะเห็นเพิ่มเติมจากปีที่ดำเนินการในปีนี้ต่อไปครับ
สิ่งที่สำคัญคืออาเซียนซึ่งกำลังเติบโต

ณวันนี้อาเซียนเนี่ยทุกคนเนี่ยประเทศเปิดแล้ว
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องการแล้วก็มองหา
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราสามารถเติบโตไปกับอาเซียนได้
ยังคงความเป็นผู้นำทางด้านการท่องเที่ยวอยู่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวตนของเราให้ได้มากขึ้น
นะคะแล้วทำให้ เรารู้จักแบ่งปันนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา